นั่นคือในแง่ของนักวิชาการที่ประเมินเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของคนไทยในอนาคต
โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและผู้สูงอายุ
คราวนี้ครับคุณผู้ชมคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นส่วนหนึ่ง
ก็อาจจะมาจากความมั่นใจและความเชื่อส่วนบุคคลด้วย

เก้าหมอดูชื่อดังเป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับลายมือชื่อหรือลายเซ็นนะครับ

หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่จะมาวิเคราะห์ลายมือชื่อหรือลายเซ็นของผู้นำประเทศ
ว่าเป็นอย่างไรรวมถึงมีคำแนะนำดีๆสำหรับคุณผู้ชมด้วยนะครับว่า
ถ้าหากจะเซ็นชื่อให้เป็นสิริมงคลเนี่ยต้องทำอย่างไรติดตามพร้อมกันครับ หลายคนนะคะก็คงอยากจะมีคำถามถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะลักษณะลายเซ็นที่ดีเป็นอย่างไรในปีหน้า
ษณะลายเซ็นที่ดีใน สองห้าห้าเก้า เนี่ยจะเซ็นอย่างไรให้ดีนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ลักษณะลายเซ็นที่ดีค่ะจำไว้เลยค่ะ ลักษณะลายเซ็นที่ดีนะคะ เวลาเซ็นแล้วต้องเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ เวลาเซ็นเอียง สี่สิบห้า องศา เวลาเซ็นต้องเป็นแบบนี้ค่ะ จะต้องเอียงขึ้นนะคะ เป็น สี่สิบห้า องศาเซ็นขึ้นไป
ลักษณะลายเซ็นต้องไม่ผัวพันและไม่ยุ่งเหยิงไม่ตัดตัวเอง
นะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหา

ควรจะมีเลขแปดผสมลงไปในลายเซ็นด้วยถือว่าจะดี

ถ้าในกรณีที่คนมีลักษณะลายเซ็นที่เป็นฉอฉิง

สำคัญที่สุดเวลาเซ็นต้องเอียง สี่สิบห้า องศา
และต้องจุดเสมอนะคะ
ลายเซ็นที่ดีต้องมีจุดเสมอ
ถ้าไม่มีจุดจะไม่เจอความสำเร็จเลยค่ะ
ดังนั้นเคล็ดลับดีๆแบบนี้ลองปรับเปลี่ยนกันเลยนะคะ
ปีหน้าเฮงแน่นอนร้อยล้านพันล้านค่ะ
เราจะมาวิเคราะห์ลายเซ็นของ ท่านพลเอกประยุทธ์

ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ในภาพรวมของลายเซ็นค่ะ ต้องบอกแบบนี้
ลักษณะลายเซ็นของท่านพลเอกประยุทธ์นะคะ
มีภาวะเรื่องของอารมณ์นะคะนี่คือเรื่องส่วนตัว
เรื่องของอารมณ์เรื่องของสิ่งต่างๆในการตัดสินใจต่างๆ

เพราะว่าอารมณ์จะเข้ามาแทรกนะคะ
อารมณ์จะเข้ามามีปัญหามากมายแล้ว
ช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ตั้งแต่มกราจนถึงพฤษภาเนี่ยหนึ่งเรื่องอารมณ์ต้องระวังสองคือเรื่องความวุ่นวายในทีมงาน ความวุ่นวายต่างๆจะเกิดขึ้นความไม่ลงตัว

ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะ
ในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะในเรื่องของอารมณ์นะคะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าครึ่งปีนี้

พอมาครึ่งปีหลังค่ะต้องบอกว่ามีความคลี่คลายในทางที่ดี
ทั้งปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น
หรือแม้กระทั่งในการในในการลงตัวในเรื่องของดวงก็ดี

จะมีแนวโน้มที่ดีในการปรับเปลี่ยนที่ดีที่สำคัญค่ะ
ครึ่งปีหลังลองดูดีๆนะคะ
จะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ
นี่คือลักษณะลายเซ็นของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีค่ะ

สำหรับพลเอกประวิตรนะคะ วงษ์สุวรรณรองนายกนะคะ
ต้องบอกนี้ค่ะครึ่งปีแรกเนี่ยเนื่องจากว่าท่านเองนะคะในปีที่แล้วเนี่ย
มีการสู้รบปรบมือมีการที่ลุยงานอย่างเต็มที่
ดังนั้นเนี่ยในปี สองห้าห้าเก้า เรื่องสุขภาพจะมีผลมาก
เพราะเนื่องจากลักษณะลายเซ็นของท่านเองเนี่ย
มีภาวะนะคะต้องบอกเรื่องสุขภาพ

ดังนั้นเนี่ยครึ่งปีแรกต้องดูแลสุขภาพดีๆนะคะ

จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในระบบการทำงานนะคะ
อาจจะเป็นในเรื่องของการ มีการดูแลขยายวงกว้างมากขึ้นหรืออย่างไรก็ตาม
แต่อาจารย์เน้นเรื่องสุขภาพในครึ่งปีแรก

อย่างที่บอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยความรับผิดชอบเรื่องการงานจะมากขึ้น
ที่สำคัญค่ะในครึ่งปีหลังเนี่ย
เราอาจจะนะคะได้เห็นบทบาทบางบทบาทของทางพลเอกประวิตรนะคะ
รองนายกว่าครึ่งปีหลังจะมีบทบาทอะไรบางอย่าง
ที่เรารู้สึกว่าท่านเหมาะในการที่จะมีการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ค่ะ

เป็นลายเซ็นที่น่าติดตามเช่นกัน
ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะคะ
รองนายกด้านเศรษฐกิจค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ลักษณะลายเซ็นของท่านเอง
ต้องบอกนี้ว่าลักษณะลายเซ็นดีเลยทีเดียวนะคะ
ดังนั้นเนี่ยลักษณะลายเซ็นแบบนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าปีหน้า สองห้าห้าเก้า นะคะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของเอ่อการวางแผนต่างๆ
เพราะว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมีการวางฐานที่ดี
ดังนั้นในปี สองห้าห้าเก้า นะคะ
ลักษณะลายเซ็นแบบนี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดี

เรื่องการเงินนะคะ หรือเรื่องสิ่งต่าง
ต้องบอกว่ารอฟังข่าวดีๆนะคะ
ส่วนครึ่งปีหลังต้องบอกแบบนี้ค่ะ
อาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อย แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ดังนั้นลักษณะลายเซ็นของดรสมคิด
จาตุศรีพิทักษ์นะคะรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ
ต้องบอกลายเซ็นเนี่ยถือว่ามีพลังเลยทีเดียว

อาจจะมีแนวโน้มที่ดีรอลุ้นดีๆค่ะ
หลายๆคนนะคะคงอยากจะรู้ทิศทางในปีหน้านะคะ
ว่าทิศทางปีหน้าในเรื่องของโหราศาสตร์
เฉพาะลายเซ็นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ
และปีหน้าเองสิ่งที่ต้องระมัดระวัง

สำหรับปีวอกเนี่ยเป็นปีลิงที่ซุกซนค่ะ
เป็นปีที่คุณสามารถจะทำอะไรพลาดผิดได้ง่าย
คิดเร็วตัดสินใจเร็วเหมือนลิงอะฮะ

ดังนั้นลักษณะลายเซ็นที่ควรระวัง
หรือลายเซ็นที่มีความอันตรายในปีหน้า

มีตัวอย่างอยู่ สองถึงสาม ลายเซ็นด้วยกันค่ะ
ลักษณะลายเซ็นที่คุณเซ็นตัวอักษรตัวเดียวแล้วจุด
เช่น ตัวสอเสือแล้วจุดนะคะแบบนี้ค่ะ
การเซ็นแบบนี้ตัวอักษรตัวเดียวแล้วจุด

จะมีการหย่าล้างแตกหักเลิกลา
ดังนั้นต้องระมัดระวังในปีหน้า
อย่าเซ็นลักษณะลายเซ็นที่เซ็นตัวอักษรตัวเดียวแล้วจุด

คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว

ลักษณะคนที่มีพยัญชนะในชื่อ
เป็นสระแอหรือสระเอนะคะ

ที่เป็นสละเป็นเส้นสองเส้นแบบนี้นะคะ
โดยส่วนใหญ่จะมีความเสี่ยงเรื่องของคดีความ

การโดนฟ้องร้องเรื่องของคดีความต่างๆ
ดังนั้นไม่ควรจะมีสองเส้นนี้ในลายเซ็นนะคะ
ที่เป็นสระเอและสระแอถือว่าไม่ดีค่ะ
ส่วนสุดท้ายลักษณะลายเซ็นค่ะ
ที่มีความเสี่ยงเรื่องของการสูญเสียนะคะ
หรือลักษณะลายเซ็นที่จะมีการเสียชีวิต

โดยส่วนใหญ่ลักษณะลายเซ็นที่เป็นตัวทีค่ะ
เป็นตัวทีแบบนี้เป็นไม้กางเขน
ลักษณะแบบนี้เราถือว่าเราไม่เอาค่ะ
หรือลักษณะเป็นตัวทีของเสาไฟฟ้านะคะ
การเซ็นแบบนี้เนี่ยมักจะมีการสูญเสีย
ดังนั้นใครที่เซ็นลักษณะลายเซ็นนะคะ

สอง ลายเซ็นที่เป็นสระเอและสระแอ
ไม่ควรจะมีเพราะมีปัญหาเรื่องคดีความ
ส่วนที่ สาม ลักษณะลายเซ็นที่เป็นลักษณะของ
คล้ายกับเสาไฟฟ้าหรือลักษณะตัวทีแบบนี้
จะมีการสูญเสียในปีหน้าไม่ดีเลยทีเดียวค่ะ
ต้องระมัดระวัง สวัสดีค่ะ